ทีนี้ไปดูที่กำแพงเพชรหน่อยคุณผู้ชมอยากให้ดูข่าวนี้
เรื่องใกล้ตัวมากเพราะตอนนี้เราหนีเรื่องของการแห่จมูกไม่พ้น
ท่านต้องแห่จมูกทั้งสิ้นแล้วถามว่าทำไมมันเกี่ยวอะไร
ข่าวนี้น่าสนใจ เพราะคุณยายท่านหนึ่งค่ะบอกว่า ยังไงฮะ
ไปตรวจโควิด แล้วปรากฏว่าตอนแหย่จมูกเนี่ย
มันไปถึงใกล้กับดวงตาดวงตาติดเชื้อแล้วไงรู้ไหมคะ
แล้วไงรู้ไหมคะต้องควักดวงตาออกมา
กลายเป็นคนตาบอดตอนนี้ทานโทษนะคะมีตาเดียวค่ะ
นี่อสมลงพื้นที่ ไปทำความสะอาดดวงตาให้คุณยายท่านนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปตรวจโควิด
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเอาต้นเรื่องเลยนะ
คุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณสุนันเย็นมั่นค่ะ
เป็นคนกำแพงเพชรแกไปประสบอุบัติเหตุ
ไปเดินสะดุดล้มล้มแล้วขาซ้ายเนี่ยคือกระดูกหัก

ไปโรงพยาบาลแต่ทีนี้ทุกโรงพยาบาล

เพราะเราอยู่ในพวังของโควิด
ทีนี้ตอนตรวจโควิดนี่แหละค่ะ

เฮ้ยมันเหมือนเจ็บเข้าไปในดวงตาด้วยนะคะ

หลังจากที่แห่จมูกเสร็จปุ๊บ

ตาด้านซ้ายเริ่มมีอาการติดเชื้อรุนแรง
แพทย์ก็เลยนัดผ่าตัดดวงตาด้านซ้ายออก
เพราะเกรงว่าเชื้อจะลุกลามไปยังดวงตาอีกข้างหนึ่ง
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นผลพวงมาจากการแห่จมูกตรวจโควิดจริง

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องใหม่มาก

อยากให้ฟังเสียงจากคุณยายสุนันทาค่ะ

แล้วก็มันก็นอนโรงพยาบาลมันก็ดูว่าตามันเสีย

น้ำหนองออก แล้วก็
หมอเขาบอกว่าเอาไว้ไม่ได้แล้ว

เขาก็ควักดวงตาออก
หมายถึงเกิดจากการที่เขา

อด
คือบางคนก็คิดในใจแห่จมูกเกี่ยวอะไรกับดวงตา

เราเคยสังเกตไหมเวลาเราหยอดตาเนี่ย

ใช่ฮะมันท่อต่างนี่มันเชื่อมโยงกันหมดค่ะคุณผู้ชม

สงสารคุณยายสุนันทามากเลยนะคะ
เห็นไหมขาก็ยังเจ็บต้องใช้วอคเกอร์
เดินแบบนี้นะคะต้องใช้ตัวช่วยแบบนี้
กลายมาเป็นคนโทษนะคะ พิการด้านตาอีก อืม

ส่วนบริเวณใบหน้าโหนกแก้มที่ยุบทั้งสองข้าง
เนื่องจากว่าไม่มีโครงกระดูกรองรับ
ผิวหนังใบหน้าที่มีแผลเป็นไปทั่วบริเวณเนี่ย
เพราะเกิดจากการรักษาโรคมะเร็งโพรงจมูก

เห็นไหมคะ ใบหน้าของคุณยายเนี่ย
บริเวณตาด้านซ้ายตอนนี้คือบอดสนิทเลยนะคะ
คุณลุงปณชัยเย็นมั่นสามีของคุณป้าบอกว่า
ตอนที่สวอปเสร็จเนี่ยป้ามีอาการน้ำมูกไหลออกมา
พร้อมกับมีน้ำขุ่นออกมาจากดวงตาด้วย

ตอนนั้นปิดแมสใส่แว่น
ผมก็มองไม่เห็นว่าเขามีผิดปกติอะไรมากมาย
พอถอดแมสออกเท่านั้นแหละครับโอ้โหผมตกใจครับ
ทำไมฮะ มันไอ้น้
น้ำที่ออกจากดวงตา
มันเหมือนกับน้ำที่ออกไหลออกจากจมูกขวดนั้นเลย

เขาบอกว่าเป็นหนองเป็นอะไรดวงตาเน่าแล้ว
ว่างั้น ติดเชื้ออย่างแรง ต้องควักออกอย่างเดียวแล้ว
คือเราก็อยากฟังคำชี้แจงจากโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูประวัติการรักษาของคุณยาย
ท่านเองก็มีเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งที่โพรงจมูกเมื่อหลายปีก่อนด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีส่วนด้วยหรือเปล่า
อย่างไรอันนี้ไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณตากับคุณยายยืนยันว่าเป็นผลพวงมาจากการทำสวอปเทสที่จะตรวจโรคโควิด

ส่วนโรง พยาบาลท่านต้อง พิสูจน์นะคะว่าสิ่งที่ คุณตาคุณยายพูดเนี่ยมันใช่หรือเปล่าแต่เราติดเชื้อเยอะกลัวอะไร
แล้วรีบรีบชี้แจงรีบพิสูจน์ด่วนเลยฮะ
เพราะวันนี้เดี๋ยวจะต้องไปสวอปอีกเหมือนกัน ค่ะ
แล้วคือสวอปแล้วมันแทงลูกตาได้อะ อ่า

คงจะลึกมากเลยนะคะโอ้โหอันตราย ครับ